ขายดิบขายดีอยู่ที่ตลาดทุ่งเกวียนหรือกาดทุ่งเกวียน

แบบขาวจั๊ว เอาไปทอดเอาเอง เออขาวจั๊วอวบอ้วนแบบนี้คุณชนะคุณชอบแน่นอน ออกมาจากไม้ไผ่เลยล่ะ ชอบอยู่แล้ว
ที่แห่งนี้อยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะหลายคนนะโดยโดยเฉพาะบรรดานักท่องเที่ยว
ก่อนจะกลับไปกลับไปที่บ้านต้องแวะซื้อของฝากและสิ่งที่ยอดฮิตยอดนิยมก็คือรถด่วนทอด
หรือรถด่วนสดๆรุ่นนี้แบบไม่ต้องผ่อนไม่ต้องดาว ซื้อได้เลย ซื้อได้เลยกิโลกรัมละ สามพันห้าร้อย บาท ราคาดี โอ้โห
ถ้าใครจะไปดาวน์รถด่วนบอกผมนะผมจะไปดาวน์ด้วย คุณจะดาวน์กี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้ไม่ต้องดาวแต่ต้องเข้าใจว่าชาวบ้านเขาเนี่ยต้องใช้ความชำนาญในการเข้าป่าไปหา
มันหายากเหมือนกันนะคะซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่ามันเนี่ยนะมีประโยชน์โปรตีนเน้น
ชาวบ้านบอกเนี่ยก็เอามาขายแบบนี้แล้วไม่ใช่แค่นอนรถด่วนด้วยยังมีไข่จักรจันทอดแมลงชนิดต่าง
รวมถึงไส้อัวไส้ต่างด้วยเอามาขายเป็นสินค้าทางภาคเหนือ
ใครมีโอกาสเที่ยวลำปางแวะตลาดทุ่งเกวียนตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางได้เลย

เดี๋ยวนี้มันต้องเสียงนกกรงหัวจุก